ดูเหตุนักเรียนตกจากชั้นที่สามของตึกในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
น้องคนนี้ตกลงมาได้รับบาดเจ็บสาหัสตอนนี้

แต่คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยนะคะคนที่อยู่ในโรงเรียนเขาลือกันไป
เป็นข่าวลือว่าน้องคนนี้ฆ่าตัวตายหรือเปล่า
เพราะว่าไม่มีใครรู้เหตุการณ์จริง

แต่ว่าน้องลงไปเก็บขยะอยู่ที่ระเบียง

และระเบียงมันไม่มีที่กั้นน้องเขาก็เลยพลัดตกลงไป
และช่วงนี้ฝนมันตกไงก็มีตะไคร่น้ำอยู่ที่ระเบียงด้วยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองนะเด็กตกตึกเนี่ยนะคะ
ผู้บาดเจ็บเป็นนักเรียนชายมห้าค่ะ
โรงเรียนสุรวิทยาคารอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
นักเรียนคนนี้ตกลงมาจากชั้นสามของอาคารเรียนค่ะ
ร่างก็กระแทกพื้นใกล้กับจุดจอดรถ
สร้างความตกใจให้กับคณะครูและนักเรียนที่มามุงดูเหตุการณ์นะคะ
หลังจากเกิดเหตุครูแจ้งกู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือ
ซึ่งจากการตรวจสอบไม่พบบาดแผลตามร่างกายนะคะ
แต่ว่าก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลสุรินทร์นะคะ

บอกว่าเด็กนักเรียนคนนี้ปีนออกไปนอกระเบียง
เพื่อหวังกระโดดอาคารเรียนฆ่าตัวตายค่ะ
ล่าสุดในแสนแหวนวงผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ

ไม่ได้เกิดจากการคิดสั้นฆ่าตัวตายของเด็กนักเรียนคนนี้นะ

เพราะว่าเด็กคนนี้ที่ได้รับบาดเจ็บก็คือ
เขาเห็นขยะตกอยู่ที่ระเบียงชั้นสามของอาคารระเบียง

แล้วเวลาที่จะไปเก็บขยะมันต้องปีนหน้าต่างออกไป

ทีนี้ระเบียงช่วงนี้มันลื่นค่ะ
เพราะว่ามีตะไคร่น้ำก็เลยพลัดตกลงมาจากชั้นสาม
ประกอบกับอาคารนี้เป็นอาคารเรียนแบบเก่า

พอเปิดเผยว่าตอนนี้อาการค่อนข้างปลอดภัยแล้วนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่เหลืออยู่อาคารที่เหลืออยู่คือ
การปวดที่บริเวณด้านหลัง

เอ็กซาเรย์แล้วก็นอนรอดูอาการที่โรงพยาบาลต่อนะคะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเรารู้สึกเสียใจอย่างยิ่ง
เป็นเหตุการณ์ที่เด็กเขา เห็น บางส่วน
เช่นพวกเศษกระดาษอะไรทั้งหลายทั้งปวง
ก็เลยลงไปเก็บที่ข้ามอะไรข้ามหน้าต่างเข้าไป
ฝนตก ลื่นก็เลยพลัดตกลงมา
วันนี้เด็กก็อยู่ที่โรงพยาบาล
ไม่มีอาการใดทางอื่น

นี่แหละค่ะพอย้ำแล้วนะคะว่า
ตรงระเบียงมันลื่นมันมีน้ำขัง่ ใช่ไหมใช
พอน้ำขังตะไคร่น้ำมันก็จะขึ้นใช่ไหม ค่ะ
แล้วก็ลื่นแล้วก็ตกลงไปและแถมไม่มีขอบกั้นด้วยเนี่ยนะคะ
พอนะคะย้ำว่าย้ำกับคุณครูนะ
ให้ดูแลนักเรียนทุกคนให้ดีกว่านี้
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำขึ้นอีก
ถ้าใครเห็นขยะและเห็นว่ามันเป็นจุดที่ค่อนข้างเสี่ยง
ไม่ออกไปเองให้แจ้งทางโรงเรียน
เดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่มาจัดการนะคะ